กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของแม่เพ็ญนะครับ
ปฐุมธานีจะต้องกู้วิกฤต
หาทุนไปต่อชีวิตด้วยการตอบโจทย์คำถามให้ถูกต้องทั้งหมดสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
แม่พ่อและคุณลูกต้องช่วยกันนะครับ
คนละข้อถ้าไม่พลาดเลยนะครับ
แม้แต่ข้อเดียวหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านแน่นอน
ทำให้เต็มที่ให้สุดความสามารถนะครับ

เอาละทำให้สุดความสามารถนะครับตอบโจทย์สี่ข้อนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่วันเพ็ญมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ถามหน่อยความรู้สึกเคยดูอยู่ทางบ้าน
แต่วันนี้เราขึ้นมายืนตรงนี้เองแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ

แต่วันนี้ตื่นเต้นอย่างไรก็แล้วแต่ต้องสมาธิดีนะครับ

ในห้าเรื่องนี้แม่เพนต้องเลือกว่าเรื่องไหนที่แม่เพนถนัด
เรื่องนั้นเลยคิดว่าตอบได้แน่
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในบ้านนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่หนึ่งเก็บของเก่า
เรื่องที่สองโรงเรียนวัดสุวรรณ

เรื่องที่ห้าตายอรไทย

แม่วันเพ็ญเลือกเรื่องแรกคือเรื่องเก็บของเก่าครับ
จริงอาชีพนี้แม่ทำมากี่ปีแล้วครับ

ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกับอาชีพนี้
ตอนนี้ก็ราคาไม่ค่อยดีค่ะ

ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเก็บของเก่านะครับ พร้อมไหมฮะ ถ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ นี่คือของเก่าที่เราเก็บไว้แล้วผมเก็บมาเองครับ ไปขายต่อ เดี๋ยวจะไปขายต่อหลังจากเลิกรายการแล้วก็จะมีถังแยก
ไว้ให้ด้านหน้าแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะเรียกว่าอันนี้ก็คือกระดาษนะฮะและอันนี้
ขอเรียกว่าขวดพลาสติกใสใหญ่ส่วนอันนี้พลาสติกใสเล็ก

แล้วก็จะมีเชือกไว้ให้ไว้มัดรัง

เราจะมีเวลากำหนดให้แม่คะ
ก่อนที่แม่จะไปตีละครั้งแม่ต้องยกมือด้วย

แล้วถึงจะวิ่งไปตีละครั้งได้อยากได้ผู้ช่วยไหมอะ

คุณโต้งเชิญครับ
คืออย่างนี้นะใครหยิบอะไรได้เนี่ยให้ช่วยได้เลยอนุญาตนะครับ
หรือว่าจะทำอะไรก่อนก็แล้วแต่นะครับ
ให้สองแรงแข็งขันช่วยกันแล้วกัน
แยกประเภทให้ถูกเท่านั้นเองนะครับ
โจทย์กติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
แยกของเก่าตามประเภทให้ถูกต้องภายในเวลาสามนาที

พอได้ยินโจทย์นี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าดีใจมากค่ะ

ใหญ่เด้วเล็ก

เยี่ยม
เยี่ยม

เยี่ยม

เยี่ยม

เยี่ยม

เยี่ยม

เอาล่ะ

ครับ ขอบคุณค่ะ เชิญครับแม่

อ้าวสิก็ไม่รู้สิขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญพ่อโต้งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนั้นชอบฉลาดมาก
ตอนนี้ก็ยังพอถ้ามีถ่ายทอดก็ยังติดตามดู
เห็นบอกว่าจริงชอบมากที่สุดเลยคือเจอหลาด

พ่อครับเจอหลาดใส่เสื้อหมายเลขอะไรจำได้ไหม

ก่อนหน้าที่จะสวมเสื้อหมายเลขแปดเนี่ย
เขาเคยใส่หมายเลขอื่นมาก่อนด้วยนะ

เอาล่ะคำถามเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะพ่อ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ประเดิมสนามให้ลิเวอร์พูลในเสื้อหมายเลขใด

แปด ผมชอบลิเวอร์พูลมาตั้งแต่สมัย ชุดสามทหารเสือของลิเวอร์พูล
ชอบเพราะว่าเจอราร์ดเล่นเก่งและกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมดี

ตัวเลือกที่หนึ่งยี่สิบสองครับ
สองข้อแล้วถ้าไม่พลาดนะ

ฉะนั้นต้องเชียร์กันนะครับว่า
พลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียว
ทุกข้อนะครับช่วยกันนะเด็กเดี๋ยวจะขึ้นมา

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ให้แสงเดือนมาเยือนส่องหน้างามใบหน้ามา

ตอนนี้เรื่องที่เหลือก็คือเรื่องโรงเรียนวัดสุวรรณ
เรื่องบ้านของเราเรื่องตายอรไทย
บ้านของเรา ครับ บ้านของเรา

ถึงเดือนพอน่าจะรู้
แสงเดือนนะเขาอยู่บ้านบ่อยไหมพ่อ

ขอเชิญแสงเดือนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเดือน อยู่บ้านนี้มา คะ

บ้านเองบ้างไหม ก็ทำความ

ที่บ้านนี้มีเด็กกันหลายคนมาก
เลยข้าวของในบ้านก็จะมีรูปลายการ์
การ์ตูนเยอะไปหมด ค่ะ

อีกบ้างที่บ้าน เป็นที่นอนค่ะ
แล้วก็ตุ๊กตาค่ะ ที่นอนนี่เป็นของใครเอ่ย
มีภาพขึ้นให้หน้าจอเนี่ย หนูเห็นผ้าห่มที่พับ เป็นของแม่ค่ะ
อยู่ด้านบนไหมมีลายลูกโลกน่ะแล้วก็มี
คนจับมือกันอยู่ไปซื้อมาจากไหนน่ะ เขาบริ
จากมาค่ะ นานหรือยังครับ
ก็ไม่นานค่ะ ช่วงปีใหม่อะค่ะ ใคร
ห่มบ้างผ้าผืนนี้ ก็มีน้องนัทมี
แม่เขาค่ะ คำถามของเราอยู่ที่รูปเด็กจับ

สำหรับเรื่องนี้คือ
คำถามคือสีใดไม่
ใช่สีเสื้อผ้าของเด็ก
ที่ยืนล้อมรอบลูกโล่
กบนผ้าห่มผืนนี้ตัวเลือก

จำได้คร่าวค่ะ

สีส้มกับสี
เขียวอะค่ะ ข้อสองค่ะ

ไม่รู้นะ

กายของผู้ปกครองยิ้ม

เป็นคนต่อไป น้องนนท์ค่ะ

วสุวรรณเรื่องตายอร

เป็นคนต่อไปครับ

พอรู้ครับ และจำปรัชญา
ของโรงเรียนเราได้ไหม

คือ ตัวเลือกใดคือปรั

ที่หนึ่ง ความดี

ตัวเลือกที่สอง
ยาเป็นรากฐานของชีวิต
ตัวเลือกที่สามการ
ศึกษาเป็นรากฐานของชีวิต

การศึกษาเป็นรากฐานของชีวิต
ครับ มั่นใจ

ใช่แล้ว

ว่าจะสามารถพิธีโจทย์คำถามสี่ข้อได้หมดหรือไม่
จะได้เงินทุนหนึ่งล้านบาทไปต่อชีวิต

แยกประเภทของเก่าให้ถูกต้องให้เวลาว่าสาม

ได้หรือไม่ได้ครับ

จะได้รับโบนัสกลับบ้านไปเท่าไร